เนี่ยแล้วกำลังมาทำอยู่กับไทยสร้างไทย ทำไมไม่ทำตอนอยู่กับเพื่อไทยหรือมันทำไม่ได้หรือมันติดขัดอะไรยังไง อืม ก็ เรา ทำไม่ได้เราถึงออกมานะคะ อ่า เอาอย่างนี้ พี่เนี่ย ทำไม่ได้ถึงออกมา เพราะอะไรถึงทำไม่ได้
เป็นคนถือหลักอย่างหนึ่งนะ ตั้งแต่ออกมาเนี่ยพี่ว่าพี่สัมภาษณ์คุณภาคภูมิไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะ
แล้วก็หลายรายการนะก็พยายามที่จะเปิดปากพี่

พี่บอกอย่างนี้พี่มีคุณธรรมประจำตัวอย่างหนึ่ง

พี่จบพุทธศาสตร์
ดุษฎีบัณฑิตนะ จบเรียนจริงนะครับ

พี่มีมีหลักธรรมในตัว

แต่พี่พูดพี่ไม่อยากที่จะไปพูดอะไรให้

วันนี้เนี่ยอะไรที่เกิดกับพี่
ความเจ็บปวดชอกช้ำทั้งหลายเนี่ย
พี่ถือว่าเป็นเคาะกรรมของพี่แล้วกัน

ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า

ก็ไม่อยากที่จะไปพาดพิงพี่ก้าวข้ามมาแล้ว ครับ

มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกับส่วนรวม

แล้วก็ไปสร้างความเกลียดชังให้กันเท่านั้นเอง

สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปแล้วโอโหสิกรรมไปแล้ว
นะคะ แล้วก็พี่ก็มาเริ่มต้น
ใหม่แล้วก็ทำตามฝันของพี่

พรรคการเมืองให้เป็นสถาบันการเมือง

ถ้าจะมาทำเพื่อให้ได้โคต้ารัฐมนตรี

พี่ไม่ทำพี่อายุมากแล้ว

พี่คงไม่อยู่จนต้องกลิ้งทำงานหรอกนะคะ

ไม่ใช้ใจบันดาลแรงในการทำงานบ้างเหรอ

ก็มีความสำคัญแต่พี่บอกว่าพี่ทำด้วยหัวใจ

พี่ทำให้พี่ไม่ได้ทำเอา
ดังนั้นพี่อยากสร้างสถาบัน

ที่เรามุ่งหวัง
ที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศ

เห็นอนาคตกับประเทศนี้ ครับ

ทำให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าได้ ทันโลก คุณ

เอาละเหตุผลไม่บอกเนี่ยแต่พอฟังแล้วเนี่ย
ไม่อยากที่จะไปพูดอะไรให้มันเสียหาย

ทิ้งความเจ็บปวดชอกช้ำเอาไว้

ใช้คำนี้เลยเจ็บคนที่เจ็บปวดชอกช้ำ

พี่พี่ก็ขอไม่พูด
พี่ไม่ขอพูดถึงถึงอะไรแล้วกันอย่างนี้

ถ้าอะไรที่มาพาดพิง

อาจจะต้องพูดความจริง
ในในสิ่งที่ทำให้พี่เสียหาย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี